ส่วนอีกหนึ่งกรณีเกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
เป็นคดีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งค่ะใช้อาวุธฟันเข้าไปที่หน้า

ซึ่งหญิงคนนี้เป็นประเภทแบบรักเพศเดียวกัน

แต่ว่าหญิงคนนี้ไม่ยอมนะคะก็เลยใช้มีดฟันเข้าไปที่หน้า
จนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะเสียชีวิต
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้
เพราะว่าเขารอให้การรวมทั้งรอมอบตัวอยู่ที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพสำนักทองจังหวัดระยองค่ะ
เดินทางไปเข้าตรวจสอบที่กระท่อมแห่งหนึ่งในสวนยางพารา
พบศพนางสาวอำพันธ์เจ้าแก้วเป็นชาวหนองบัวลำพูนะคะ
สภาพศพถูกอาวุธมีดฟันที่บริเวณใบหน้าเป็นแผลลึกชะกันค่ะ
หลายแห่งแล้วก็นอนจมกองเลือดเสียชีวิต
ส่วนผู้ที่ลงมือยืนรอมอบตัวอยู่เลย
คือนางสาวสมศรีสิงหาชาติเป็นชาวศรีสะเกดค่ะ
นางสาวสมศรีมือมีดที่ก่อเหตุบอกว่า
ตอนแรกนั่งดื่มสุรากันกับนางสาวอำพันธ์
ผู้ตายเนี่ยนะคะซึ่งเป็นสาวธอมหรือว่ารักเพศเดียวกัน
ซึ่งมาติดพันธุ์ชอบพอกันแต่ตนเองนั้นคิดว่าเป็นแค่เพื่อน
ก็เลยได้ดื่มเหล้ากัน

จากนั้นนะคะนางสาวอำพันธ์ผู้ตายได้ขอร่วมหลับนอนด้วย
แต่ว่าตัวเองนี่ไม่ยอมเนื่องจากมีสามีอยู่แล้ว
และไม่มีรสนิยมทางเพศในลักษณะนี้
นางสาวอำพันธ์เดินไปหยิบมีดปังตอที่อยู่ในครัว
ออกมาข่มขู่บอกว่าถ้าไม่ร่วมหลับนอนด้วยจะฆ่าให้ตาย
ก็เลยได้เข้าไปแย่งมีดกันแย่งไปแย่งมาแย่งได้ค่ะ
สำหรับผู้ที่ก่อเหตุก่อนจะเอามีดฟันเข้าไปที่ใบหน้านางสาวอำพันธ์
จนสุดลงนอนกับพื้นจากนั้นก็เดินไปหยิบมีดมาล้างทำความสะอาด
แล้ววางไว้บนถังน้ำภายในห้องครัวนั่นแหละ
แล้วก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจนำตัวนางสาวสมศรีไปสอบสวนนะคะ
เพิ่มเติมพร้อมกับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพร้อมส่งตัว
ให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ